แฟนที่หาดสมิลาได้เฮกันลั่นเลยค่ะ
สองเซตรวดด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า นะคะ
และขณะนี้เธอก็กำลังถ่ายรูปกับแฟนๆรวมถึงกำลังพักเหนื่อยกันอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะทั้งเอทั้งส้มค่ะสำหรับความมั่นใจล่าสุดที่เข้าไปชิง
ไม่ว่าจะเจอกับคาซัคสถานหรือว่าออสเตรเลียก็ตาม ค่ะเราสองคนตอนนี้ก็คือเราได้กำไรมาแล้ว
คือเป้าหมายของเราแค่เข้าสี่ทีมตอนนี้คือเจอใครก็ได้ค่ะเราก็จะทำสองคนก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
สำหรับส้มบ้างนะคะจะนำเกมนัดนี้และทุกๆนัดที่ผ่านมามาปรับอย่างไรในรอบชิงชนะเลิศไหมคะ
ก็คือวันนี้ก็ขอบอกตัวเองว่าให้เล่นสบายแล้วก็รีแลกค่ะ
แต่ก็โอเคค่ะพอใจในเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ค่ะ

พี่น้องชาวไทยรัฐทีวีนะคะที่คอยคอยติดตามเอกกับส้ม
อยู่ทางไทยรัฐทีวี ให้เฮาสองคนนำด้วยค่ะ
ซึ่งการแข่งขันรอบ นะคะ เข้าชิง
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ มนุชาเจอมูลข่าว